คุณพิทาพูดว่าอะไรนะรัฐบาลประชาธิปไตย

แต่ว่าที่ขึ้นหลังจอในการ
ตั้งโต๊ะแถลงเขียนว่ารัฐบาล

ทีนี้ก็เลยถามอาจารย์สุภาพค่ะอาจารย์สุภาพคะ
อาจารย์มองถึงเรื่องของเสถียรภาพ

ที่จริงถ้าดูเนื้อหาการแถลง

แต่ว่านี่เป็นยุทธศาสตร์

เป็นยุทธศาสตร์ต้องปรากฏตัว
ในที่แจ้ง ในที่สาธารณะ อย่าให้หายไปจากพื้นที่สื่อ
ไม่ใช่จับมือกันแล้วแล้วไม่มีความเคลื่อนไหว
หายไปจากพื้นที่สื่อ กองเชียร์ กองเชียร์ก็ว้าวุ่นฉะนั้น
ฉะนั้นนี่เป็นปฏิบัติการที่เรียกว่า
ไม่อยากให้หายไปจากพื้นที่สื่อ
เย็นนี้ก็ก็จะไปขอบคุณประชาชนที่นนทบุรี
อันที่สองก็คือ เป็นการโชว์ให้เห็น
ความเป็นปึกแผ่นของพรรคร่วมรัฐบาล
เมื่อคืนก็มาเจอกันวันนี้ก็มาเจอกันอีก
อีกไม่กี่วันจากนี้กันต้องเจอกันไปเรื่อย
เพราะว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยกว่าจะตั้งได้
มันใช้เวลาอีกหลายเดือน หายไปจากพื้นที่สื่อไม่ได้
และที่สำคัญคือ วิวาทะของวาทะของ คุณพิธา
รัฐบาลประชาธิปไตยเออ เราจะจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยด้วยกัน
อันที่สามที่ท่านอาจจะไม่ได้สังเกต
เห็นอาจจะไม่รู้ โชว์ภาพของนายกติดดินนะครับ
วันนี้คุณพิธานั่งมอเตอร์ไซค์มานะครับ
ติดมากอ้าว ได้เห็นภาพความขัดแย้ง ความแตกต่าง
ระหว่าง ระหว่าง การเป็นนายกที่มีคนล้อมหน้าล้อมหลัง กับ
การเป็นนายกที่ติดดิน นั่งวินมอเตอร์ไซค์เป็นคนเดียวมา
คนเดียว ฉะนั้นเอาเป็นว่า นี่เป็นยุทธศาสตร์ที่ต้องการ ไม่
ให้พื้นที่ข่าวมันหายไป เอาล่ะมาดูคำถาม ของคุณ
น้ำแข็ง ที่ว่าณมาถึงวันนี้ การเมืองเรื่องของสวจะ
เอายังไง แต่ดูการเมืองแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่า คุณพิธา
เดินเรื่องเร็ว เมื่อวานซืนเพิ่งแถลงหยกหยกเมื่อ
คืน ก็ ไปเจอพรรคการเมือง หกเจ็ด พรรคที่ร่วมรัฐบาล ถ่าย
รูปร่วมกับแกนนำหกพักโชว์เลยครับ หลังจาก พบปะกัน
หารือเป็นครั้งแรก ผ่านไปแค่สามวันเท่านั้น ผลการหารือ
มีความชัดเจน มีการแถลงไปแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่าน
มา แต่ว่าที่ชัดเจนตั้งแต่เมื่อคืน คือ ล่าสุดเป็น
รัฐบาลแปดพรรคครับ แปดพรรค สองพรรคที่เข้ามาคือพรรคพลัง
สังคมใหม่หนึ่งที่นั่ง พรรคเพื่อไทยรวมพลังสองที่นั่ง
แปดพรรคสามร้อยสิบสามเสียง ฉะนั้นเมื่อเสียงพรรคร่วม
ขยับขึ้นมาเป็นสามร้อยสิบสามเสียงก็เท่ากับว่า ถ้า
จะหาเสียงโหวตนายกให้ได้ครึ่งหนึ่งของสองสภา คือ
จะให้ได้สามเจ็ดหก ก็ยังขาดแค่หกสิบสามเสียง หกสิบ
สามเสียงมาจากไหน หนึ่งอาจจะมาจาก พรรคการเมืองต่างๆ ที่
สนองตอบฉันธรรมติประชาชนคือโหวตให้โดยไม่มี
เงื่อนไข สอง มาจากสว ซึ่งกำลังเป็นประเด็นอยู่ ว่าการ
เอาสว เข้ามาโหวตให้จะเป็นยังไง ปรากฏการณ์ในรอบ
สี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ปรากฏว่า มีรายงานข่าวมาในทิศ
ทางเดียวกันว่า เสียงสวที่จะตัดสินใจโหวตให้เนี่ย
เริ่มปรากฏชัดขึ้น เริ่มปรากฏชัดขึ้น วันนี้ที่เห็น
บนพื้นที่หน้าสื่อ ก็จะเห็น รายชื่อ เนี่ยขึ้นมาให้ดู
เลยเฉลิมชัยเฟื่องคอน แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
โรจนสุนันครูหยุยวันลบตังคณานุรักษ์ ส่ง
เดชเสมอคำวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์มนเทียนบุญตันสว.
เหล่านี้มีเหตุผลใกล้เคียงกัน ฉะนั้นผมจะยก
เอามาให้ฟังสักรายหนึ่งคือรายของสววุฒิพันธ์วิชัย
รัฐ สววุฒิพันธ์บอกว่าการทำงานของตนคิดถึงบ้าน
เมืองคิดถึงความสมานฉัน และหลักการประชาธิปไตย
ซึ่งได้แสดงจุดยืนมาตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง ว่าช่วงของ
การทำงานตนรับราชการเป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ
คำนึงหลักการถูกต้องที่ถูกต้องและคำนึงถึงบ้าน
เมือง ซึ่งเป็นไปตามหน้าที่ของสว ตนไม่เลือกข้าง
ไม่เลือกคั่ว หากใครได้เสียงเกินครึ่งหนึ่งก็ถือเป็น
ไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นคุณพิธาเท่านั้น ใครก็ได้ที่ได้เสียง
มากเสนอมานายกนายขอนายคอตนต้องสนับสนุนครับ ผมในฐานะสวเคยมีประสบการณ์ปฏิบัติงานสำคัญ
เคยต้องขมขื่นกับความแตกแยกความขัดแย้งในบ้านเมือง
ขอถือโอกาสนี้ แสดงความเจตนารมณ์ภายใต้สิทธิสวดี
อันนี้ ก็ถือว่ามีหลักการมีตรรกะ ที่น่าจะทำให้สวคนอื่นๆ
นำไปไตรตรองด้วยแต่ว่าล่าสุด
ข่าวที่ผมได้ตรวจสอบตั้งแต่เมื่อคืน คือด่านสวเนี่ย
น่าจะเปิดทางให้คุณพิธาได้เสียงครบหรือเกือบครบตามที่ต้องการ
มีข่าวว่าได้มีการประสานงาน ระหว่างสว
ระหว่างผู้ใหญ่ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกล ผู้ใหญ่คนที่มีอาวุโส ที่เขาคิดว่า
ถ้ามันเกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นมาอีก
คนลงมาบนท้องถนนอีกเกิดความขัดแย้งอีก
เกิดความวุ่นวายอีก แล้วมันจะนำสู่ไปสู่สิ่งที่ไม่พึงประสงค์อีก
ฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เหล่านี้ เขาก็ต่อสายพูดคุยกับสวหลายคน
ซึ่ง น่าที่จะ ได้แสดง แสดงตัว ในการเลือก
คุณพิธาเป็นนายกเพิ่มมากขึ้น นั่นเรื่องที่หนึ่ง

สวบางคนบอกกับผมว่า แรงกดดันที่สำคัญที่สุด
ไม่ใช่มาจากพรรคก้าวไกลหรอก มาจากลูกหลานในบ้าน
เพราะสวรุ่นนี้ก็มีลูกมีหลานแล้วลูกหลานเขาก็อยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูง
ที่เป็นแฟนคลับก้าวไกลทั้งนั้น ลูกมาบอกว่าถ้า
พ่อ โหวตไม่โหวตให้คุณพิธา หนูไม่รู้จะไปเจอเพื่อนๆยังไง
เพราะเพื่อนของหนูเขาเชียร์พักเก้าไกลกันทั้งนั้น
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย
ถ้าเจอเข้าไปอย่างนี้ก็คงคิดมาก ก็คงคิดมากว่า
โลกมันเปลี่ยน สังคมเปลี่ยนอะไรต่ออะไรมันเปลี่ยนไปแล้ว
แต่พ่อไม่เปลี่ยน ผมคิดว่าความกดดันในเรื่องนี้
น่าจะนำไปสู่ ความเปลี่ยนใจ
ของสวบางคนได้ เอาเป็นว่า ถ้าโหวตค้านหรือไม่โหวตให้
เขาบอกว่าครอบครัวไม่สงบ มีปัญหา ในครอบครัวแน่นอน
แล้วโดยข้อเท็จจริง สถานการณ์ตอนนี้กับตอนเก่า
มันเปลี่ยนไปแล้วตอนเลือกตั้งปีหกสอง
พ่อเป็นคนชักจูงลูกเป็นคนชักจูงให้พ่อเลือกก้าวไกล

แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ ลูกชักชวนพ่อแม่
ให้เลือกพักเก้าไกล คนเป็นพ่อเป็นแม่
ก็ลงให้พักเก้าไกลเยอะไม่งั้นจะเอาเสียงมาจากไหน
ตั้งสิบสี่เสียง ไม่ได้มีเฉพาะวัยรุ่นแล้วครับ
ฉะนั้นนักการเมืองจะต้องตระหนัก
นักการเมืองผู้อาวุโสคนหนึ่งจากพรรคใหญ่

ความยับเยินที่เกิดขึ้น
เพราะมีความผิดเพียงเรื่องเดียว
คือไม่รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนแล้ว
ไม่รู้ว่าโลกเปลี่ยนแล้ว
แต่นักการเมืองยังทำเรื่องเดิมคิดเดิม
มันก็ ไม่สอดคล้อง กับความเปลี่ยนแปลง
คำพูดของนักเขียนดังคนหนึ่งที่จะนำมาถ่ายทอด
หนุ่มเมืองจันทร์ คุณสกล
ใครอ่านมติชนสุดสัปดาห์ก็จะเจอหนุ่มเมืองจันทร์
เขาโพสต์ว่าเวลามีสายลมของการเปลี่ยนแปลงพัดมา
เรามีทางเลือกที่จะสร้างกำแพง

หรือเราจะสร้างกังหัน
เพื่อใช้ประโยชน์จากลมนี่
แล้ววันนี้ชนชั้นนำไทยก็คงต้องเลือกว่า

ในเมื่อรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเขา
เลือกที่จะมาขึ้นฝั่งนี้กันเกือบหมดแล้ว
ฉะนั้นสถานการณ์วันนี้

เลือกคุณพิธามากขึ้นมากขึ้น
นี่ยังเวลาเหลืออีกสองเดือนกว่า
เป็นสองเดือนกว่าที่จะได้มีความคิดความอ่าน

แต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่า
ชนะแล้วอย่าย่ามใจ
ชนะแล้วอย่าไล่ล่า
ชนะแล้วอย่ามีคำพูดที่หมินแคลนกัน

มันก็จะมีปัญหาไม่จบ
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ